จากความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการลงประชามติแล้ว
แน่นอนความเข้าใจในร่างรัฐธรรมนูลก็สำคัญ

กับคุณสุภาพคลี่ขจายก็จะมาพูดคุยกันในเรื่อง
ประเด็นการเปิดกว้างในเรื่องของการ
ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลนี่แหละค่ะ

คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลแล้วก็บางหน่วยงานเท่านั้น
ที่สามารถออกมาชี้แจงรายละเอียดให้กับประชาชนได้อย่างเสรี
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงกันนะคะว่า
จะสามารถเปิดกว้างให้กับองค์กรอื่นหรือว่าหน่วยงานอื่นได้บ้างหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องถามคุณสุภาพเลยว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าคะ

อย่างที่คุณอรัชพรบอกครับ
จากนี้ไปปัญหาเรื่องของการลงประชามติ
จะเป็นบรรยากาศของความวุ่นวายไปตลอดครับ
พรุ่งนี้คณะกรรมการร่างรัฐมนูล
จะหารือกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหม

จะไปกดปุ่มพูดคุยกับคนที่จะไปเผยแพร่รัฐมนูล
ครูกอครูขอครูคอนี่แหละ

วันนี้เปิดหนังสือพิมพ์ขึ้นมาตอนเช้าเห็นข่าวสองข่าว
แล้วก็จะรู้เลยว่าข่าวแบบนี้จะมีไปเรื่อย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยบอกว่ากรรมการร่างโดดป้องมีชัย
โบ้ยสื่อแปลเจตนาผิด

มติชนบอกว่านักศึกษาท้ากรรมการร่างดีเบตร่างรัฐธรรมนูล

เหตุก็เพราะว่าเดิมเนี่ย
คอสชรัฐบาลไม่อยากจะให้คนที่คัดค้านรัฐธรรมนูล
ไปรณรงค์ไปชวนประชาชนว่าอย่ารับรัฐมนูล
ก็เลยมีข้อห้ามออกมา
ก่อนจะออกมาเป็นกฎหมายมีคำสั่งมีข้อห้าม
บอกว่าห้ามรณรงค์

ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกถ้าอย่างนั้น
ฝ่ายที่รณรงค์ให้คนไปรับรัฐมนูลก็ทำไม่ได้ด้วยสิ
ในที่สุดก็เป็นอย่างที่ว่าครับ
กฎหมายประชามติออกมา
มันหมินเมและกำกวมมาก
ระหว่างการทำความเข้าใจกับการชี้นำ
ในที่สุด ก็ทำงานลำบากด้วยกันหมด
คณะกรรมการร่างเนี่ย เขาจะต้องไปอธิบายนะครับ
ว่ารัฐมนูลฉบับนี้มีจุดเด่นมีข้อดีที่เป็นประโยชน์กับประชาชนยังไง

เขาต้องไปแจกแจงให้คนเข้าใจ
แล้วในการแจกแจงอธิบายข้อดีของรัฐมนูล
เนี่ย หนีไม่พ้นหรอกครับ
ที่จะถูกหาว่าชี้นำให้คนเห็นด้วย
เอาแล้วถ้าไม่ไปอธิบายข้อดีของรัฐมนูล

ว่ารัฐมนูลนี้ดียังไง
เอาเนื้อหาของรัฐมนูลไปอ่านให้ฟังดุยไปอย่างนั้นเหรอครับ

ฉะนั้นกรรมการร่างแน่นอนครับ
เขาจะต้องไปบอกข้อดีของรัฐมนูลที่เขาร่างมา
ว่าข้อดีแต่ละข้อนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับประชาชนยังไง
มันก็ต้องไปคาบเส้นกับคำว่าชี้นำ

ก็ต้องมีคนไปฟ้องไปร้องไปร้องเรียน
ว่าทำไมกรรมการร่างทำอย่างนี้ได้

คนที่ได้รับแจ้งตำรวจก็ต้องปวดหัว
ในขณะเดียวกันฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขาก็อยากจะอธิบาย ว่าที่เขาไม่เห็นด้วยกับรัฐมนูลฉบับนี้
เพราะรัฐมนูลฉบับนี้มีปัญหาตรงไหนกี่ข้อ

ก็อธิบายได้ครับในกฎหมายทำประชามติบอกอธิบายได้
แต่ให้ระวังมันจะคาบเส้นไปถึงการชี้นำและรณรงค์

อธิบายยังไงถึงจะเรียกว่าไม่ชี้นำ
เพราะการอธิบายให้คนเห็นข้อเสียของรัฐมนูลเนี่ย
นั่นแหละครับคือการชี้นำให้คนเข้าใจว่าอย่ารับรัฐธรรมนูล
เราไปเริ่มต้นปิดกั้นอย่างนี้

ในสุดท้ายคนที่จะอีหลักอีเหลือที่สุดก็คือกรรมการร่าง
ยังไม่ทันไรก็เจอแล้วอย่างที่ว่า
เราเริ่มต้นเรื่องนี้ผิดมาตั้งแต่ต้น
ที่จริงในการทำประชามติเรื่องสำคัญของประเทศชาติเนี่ย
ที่ไหนทั่วโลกเขาก็เหมือนกันหมดคือ
ต้องอธิบายข้อดีข้อเสียให้ประชาชนเข้าใจ
ว่าข้อดีของฝ่ายที่เห็นด้วยเนี่ยเขาเอาอธิบายข้อดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเต็มที่เลย
คุณไปอธิบายให้คนเข้าใจเขาจะได้ลงมติว่าเห็นด้วย
คนที่ไม่เห็นด้วยฝ่ายที่คัดค้านก็เต็มที่เลยครับ
ไปเลยไปบอกว่าที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เพราะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เต็มที่
เขาไปอธิบายต่างฝ่ายต่างอธิบายกันเต็มที่แล้วให้ประชาชนคิดเอา ว่า
ข้อดีของฝ่ายนี้กับข้อเสียของฝ่ายนี้
เราควรจะเลือกฝ่ายไหน เราควรจะลงมติยังไงให้ประชาชนไปคิด
แต่ถ้ารักษณะอย่างที่ว่านี้ของเราเนี่ย เท่ากับว่าประชาชนไปลงท่ามกลางความ สลัวสลัว
ไม่ชัดเจนว่าข้อดีดียังไงข้อเสียเสียยังไง เพราะไปอธิบายอะไรมากไม่ได้
ฉะนั้นเมื่อเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดมาตั้งแต่ต้น
พระราชบัญญัติกฎหมายที่ออกมาก็พลอยมีปัญหาไปด้วย
แต่เอาล่ะ พรบที่ออกมา ไม่ตึงเครียดมากนัก
แต่วิธีการปฏิบัติสิ ถ้าเรายังคิดอยู่อย่างนี้มีปัญหาแน่นอน
ผมจึงบอกว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะปล่อย ปลดล็อกลงมาหน่อย
ให้มีการอธิบาย ให้มีการไปแจกแจงแต่ห้ามรณรงค์
กรรมการร่างปล่อยเข้าไปเลยให้เขาอธิบายว่ารัฐมนูลฉบับนี้แต่ละหมวดเนี่ย
เป็นประโยชน์กับประเทศชาติยังไงดีกว่าของเก่ายังไง
ไหนที่บอกว่าเป็นรัฐมนูลปราบโกงมาตราไหนบ้างที่ปราบโกง
ไหนที่บอกว่ารัฐมนูลเพื่อปฏิรูปประเทศห้ามคนไม่ดีเข้ามาในวงการเมือง
มีมาตราไหนบ้างที่เขียนไว้อย่างนี้ เป็นรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิเสรีภาพประชาชน
ให้สิทธิอะไรต่ออะไรต่างอ้าว ให้เขาอธิบายอย่างเต็มที่ ก็ปล่อยเข้าไป
ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยให้เขาหยิบข้อที่เขาไม่เห็นด้วยมาอธิบาย
ให้เขาอธิบายไปอย่างเต็มที่ แต่ก็ไปขีดเส้นว่าเฮ้ย
เธอไปเที่ยวขึ้นเวทีรณรงค์ ว่าไม่รับไม่รับไม่รับ แล้วก็เอาชาวบ้านแห่เข้ามาไปเที่ยวเดินรณรงค์ไม่รับอย่างนั้นสิไม่ได้
แต่ปล่อยให้เขาอธิบายเนี่ยต้องได้ ถ้าทั้งฝ่ายอธิบายไม่ได้แล้วคลุมเครือกันอยู่อย่างนี้
ฝ่ายที่จะยุ่งที่สุดก็คือฝ่ายกรรมการร่างผมยังนึกไม่ออกเลยครับ ว่าถ้าเป็นอย่างนี้กรรมการร่างจะไปอธิบายยังไง ก็แค่วันแรกที่อาจารย์มีชัยไปพูดในทำนองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
ถ้าท่านไม่เห็นด้วยตรงไหน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันพูดเหมือนกับว่า ถ้าไม่ดีรับไปก่อนไปแก้ได้ คนเขาก็บอกว่าจะไปแก้ยังไง
เพราะว่าที่ร่างไว้เนี่ยไปมัดตราสังไว้แน่นหนาเลยว่าเกือบจะแก้ไม่ได้เลยนี่เป็นเพียงเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ
ยังโดนแล้ว สะท้อนกลับมาแล้วว่ากรรมการร่างไม่ควรจะไปแสดงความเห็นอย่างนั้น
อ้าว แล้วแล้วจะยังไงล่ะครับต่อไปนี้ที่จะไปอบรมครูกอครูขอครูคอเอาอาสาสมัครเข้าไปร่วมเอาทหารเอากระทรวงกลาโหมมาร่วมเอาคนมหาดไทยไปร่วมจะให้เขาไปพูดยังไง
ถึงจะไม่เรียกว่าเป็นการชี้นำไปอธิบายข้อดียังไงถึงจะเรียกว่าไม่ใช่การชี้นำและรณรงค์ เราพลาด เรื่องนี้ต้องปล่อยไปครับ
มีคนบอกว่า คอสชกับรัฐบาล ต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้รัฐธรรมนูญผ่าน
เพราะว่าถ้ารัฐมนูลไม่ผ่านมันเหมือนจะกลายเป็นว่าคนไม่เอากับรัฐบาลแล้วคนปฏิเสธคอสชแล้ว
ก็ทำไมเกิดบรรยากาศอย่างนั้นล่ะครับ
ก็เพราะรัฐบาลและคอสช ลงไปผลักดันเต็มตัว
ที่จริงเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลกับคอสช ลอยตัวเสีย
ปล่อยให้ฝ่ายที่เห็นด้วยฝ่ายร่างรัฐมนูลกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ให้เขารณรงค์กันไปให้เขาแจกแจงเหตุผลกันไป
แล้วผลการลงมติออกมายังไงรัฐบาลก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน
ถ้าผ่านไปก็โอเคก็ประกาศใช้แล้วก็เลือกตั้ง
ถ้าไม่ผ่านก็หันมาแก้รัฐมนูลมาตราของปีห้าเจ็ด
แล้วกำหนดว่าจะเอารัฐธรรมนูญฉบับไหนมาประกาศใช้ในการเลือกตั้งปี หกสิบ
ก็ได้ด้วยกันทั้งคู่นี่ครับ รัฐบาลก็ลอยตัวไม่ต้องเสียหน้า
แต่ว่ารัฐบาลท่านไปวางบทบาทไว้ตั้งแต่ต้นว่า ท่านอยากให้รัฐธรรมนูญผ่าน
ท่านก็ดูเหมือนว่าอยู่ในฝ่ายเดียวกับกรรมการร่าง
แล้วถ้ารัฐมนูลไม่ผ่านมีคนบอกว่าแล้วจะเอาหน้าไปไว้ไหน
ก็เพราะไปวางสถานะไว้ตั้งแต่ต้นอย่างนั้นนี่ครับ
นี่คือเรื่องราวของร่างรัฐมนูลเปิด สัปดาห์ขึ้นมา
วันพรุ่งนี้จะคอยดูว่าหลังจากคุยกับกลาโหมแล้วคุยกับมหาไทยแล้วจะเป็นยังไง
วันที่ สิบแปด สิบเก้า ที่โรงแรมมิราเคิล เริ่มวันแรกเลยครับ
ที่จะไปอธิบายกับ ครูกอครูขอครูคอนี่แหละ
คอยดูเถอะจะต้องมีคนไปร้องเรียนแล้วก็เป็นปัญหาอีก
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณมิ้นคุณกอล์ฟครับ
เรื่องนี้ก็ถือว่าต้องแยกแยะกันหน่อยนะคะสำหรับคำว่ารณรงค์กับคำว่าชี้แจง
นั่นน่ะสิ ลนรงค์ยังไงชี้นำกับอธิบายยังไง
มันจะยุ่งไปหมดนะครับ มันจะ ยุ่งและจะฟ้องร้องจะร้องเรียนกันอย่างนี้ใช่ค่ะ ก็ถือว่า
ตลอดไปจนกว่าจะถึงวันที่เจ็ดสิงหาครับ
ครับ ต้องเป็นเรื่องที่ต้องขบคิดกันวันนี้ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ครับ